จำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตที่เราติดตามกันในทุกๆวันนี้นะคะ
ในจำนวนนั้นจะนับผู้ที่เสียชีวิตอยู่ที่บ้านไปแล้วด้วย
แล้วเราก็อ่านข่าวนี้บ่อยเนี่ยนะคะวันนี้มาอีกแล้วค่ะ
ผู้ป่วยโควิดเสียชีวิตที่บ้านนะคะ
เคสนี้อยู่ในซอยเพชรกะเสมเจ็ดสิบเจ็ดทับเจ็ด
บ้านหลังนี้อยู่กันสามคนค่ะเป็นผู้สูงอายุนะคะ
เสียชีวิตไปสองนะคะคือติดเชื้อทั้งสามคนนะคะ
แต่เสียชีวิตในบ้านสองศพนะคะ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาตำรวจสนหนองแขมและอาสาสมัครมูล

รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตในบ้านสองศพ
และมีผู้ป่วยรอการช่วยเหลือหนึ่งคน
จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นค่ะ
อยู่ที่แขวงหนองค้างพลูเขตหนองแข็ม
อาสาสมัครไปถึงพบผู้หญิงนะคะ
อายุประมาณห้าสิบถึงหกสิบปีนอนเสียชีวิตหน้าห้องน้ำ

รายเป็นผู้ชายอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีเช่นเดียวกันค่ะ
แต่สภาพเปลือยกายนอนเสียชีวิตบนโถชักโครก

เจ้าหน้าที่เดินเข้าไปในภายในนะคะไปพบผู้ชายอีกหนึ่งคนค่ะ
ลักษณะคือนั่งหมดแรงอยู่บนโต๊ะมานั่ง
ทราบชื่อนายวิเชียนอายุห้าสิบแปดปีค่ะ

เขาบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคน
ผู้ตายที่เป็นผู้หญิงเป็นพี่สะพ้าย
ส่วนคนตายในห้องน้ำเป็นพี่ชาย
จากการสอบถามญาติเบื้องต้นทราบข้อมูลแบบนี้นะคะ
คนตายที่เป็นผู้หญิงมีอาการไม่สบายก่อน
หลังจากนั้นไปหาคุณหมอแล้วก็ทำการสวอป

อยู่ด้วยกันสามคนติดทั้งสามคนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดกระบี่นายพุทธตุ้มทองอายุห้าสิบแปดปี
นอนเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุที่บ้านพักคนงาน
ของโรงงานผลิตน้ำมันพืชในตำบลอ่าวลึกเหนือเมื่อวานนี้ค่ะ
อัญชาลีตุ้มทองเล่าว่าพ่อของเธอก็คือในพุทธ
อายุห้าสิบปีนอนเสียชีวิตที่บ้านพักคนงาน
พ่อจะเสียชีวิตพ่อไอเคยป่วยเป็นโรคหอบ
หลังพ่อเสียชีวิตก็แจ้งตำรวจกับคุณหมอให้มาชนะสูตร
เพื่อญาติญาติจะได้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
แต่หลังจากที่ตำรวจและคุณหมอมาชนะสูตรศพค่ะ
ซักประวัติเรียบร้อยบอกอย่าให้ใกล้ศพ
ให้ทิ้งศพไว้แบบเดิมพร้อมบอกให้รอตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งผลจะออกวันนี้ค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พากันกลับนะคะ
ทำให้พวกเธอคือเธอก็คืองงนะคะ
ไม่รู้จะทำยังไงกับศพดีนะคะ
อัญชาลีบอกอีกว่าพ่อไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยง
หรือว่าไปสัมผัสคนที่ติดโควิดสิบเก้า
ตัวเธอเองและคนในบ้านก็ไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยง
โรงงานที่ทำงานก็ปิดไปแล้ว
ระบาดรอบแรกปิดไปแล้วตั้งสองปีค่ะ
หากเจ้าหน้าที่สงสัยว่าพ่อติดเชื้อโควิด สิบเก้า
และเสียชีวิตก็ควรจะจัดการศพของพ่อก่อน

แล้วก็เอาศพไปเก็บไว้ที่สถานที่เก็บศพ

ไม่ใช่ปล่อยศพให้พ่อนอนอยู่ที่เดิมแบบนี้
เพราะว่าพวกเธอก็ต้องคอยเป็นกังวลว่าจะจัดการศพอย่างไร
เคลื่อนย้ายใส่ลุงก็ไม่กล้า
จะนำศพไปทำพิธีทางศาสนาก็ไม่ได้
พวกเธอต้องนั่งเฝ้าศพพ่อทั้งคืน

ไม่ใช่ทิ้งศพไว้แล้วก็บอกแค่ว่ารอผลตรวจโควิดนะคะ
สำหรับใครก็ตามที่ทำประกันโควิดเอาไว้

เรื่องการทำประกันโควิด
ให้ฟังข้อมูลนี้หน่อยนะคะ
สมาคมประกันวินาศภัยปรับเกณฑ์การจ่ายค่าสินไหม

เสียชีวิตที่บ้านเจอจ่ายจบ

เพื่อเป็นการเพิ่มผลประโยชน์และอำนวยความสะดวก
ให้กับผู้เอาประกันภัยค่ะ
สำหรับผู้ป่วยที่ตรวจพบเชื้อโรคนะคะ
อนุโลมการจ่ายค่าสินไหมโดยไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์

และได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

ใช่นะคะถึงจะได้นะคะ
กรณีป่วยด้วยโควิดอาการโคม่า
เข้าขั้นระยะสุดท้ายหรือระบบประสาทล้มเหลว

ทางบริษัทอนุโลมจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนเช่นเดียวกัน
ก็คือกรณีที่เสียชีวิตที่บ้านนะคะ
การขยายความคุ้มครองให้กับผู้ป่วย
ทางบริษัทประกันอนุโลมจ่ายค่ารักษาพยาบาล
ที่ได้จ่ายจริงในขอบเขตการรักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยนอก
แต่ไม่เกินวงเงินคุ้มครองที่ระบุไว้
แต่ทีนี้เรื่องนี้มันมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องของการจ่ายค่าชดเชยรายวัน
มันมีหลักเกณฑ์ออกมาเหมือนกันนะคะว่า
ฉันไม่ได้ไปทำงานฉันก็ไม่มีรายได้เหมือนกันนะนะคะ
ประกาศข้อนี้ที่เขาออกมามันมีระบุลงมาอีกนะว่า
คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะต้องเป็นผู้ป่วยที่มีโรคร้ายแรง
หรือเป็นผู้ป่วยที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปถึงจะได้ชดเชยรายได้
คำถามก็ต้องถามกลับไปนะว่าผู้ป่วยหกสิบปีขึ้นไป
กี่คนเชียวที่เขาจะต้องการรายได้รายวัน
ประกันอย่างนี้แหละทำประกันที่ไหนคือรายละเอียดมันยิบย่อยมากต้องดูไปนะคะ

ทีนี้ไปดูเหตุการณ์ที่สระบุรีบ้างนะคะ
มีชายอายุสี่สิบแปดปีเสียชีวิตจากการติดเชื้อที่ตับอย่างรุนแรง
ทีนี้ญาติเขาก็นำศพมาประกอบพิธีตามปกติ
แต่ว่าตอนกำลังรดน้ำศพอยู่เลยปรากฏว่าเพิ่งทราบว่าชายคนนี้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ทีนี้ทำยังไงล่ะคะศพไม่ได้มีการซิลไม่ได้มีใส่ถุงป้องกันใดเหมือนกับศพโควิดทั่วไปเลยอะค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างรัตนาไตร
เนี่ยรีบตามมาห่อศพผู้เสียชีวิตนายอุทัยอายุสี่สิบแปดปีใส่ถุงแบบสามชั้นค่ะ
ขณะที่ญาติเขากำลังทำพิธีรดน้ำศพกันที่วัดบ้านป่าเหนือ หมู่สามตำบลบ้านป่าอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
เพื่อจะนำศพนี้ไปชาปนกิจที่วัดบ้านม่วงในเขตเทศบาลเมืองแก่งคอยอำเภอแก่งคอย
เพราะว่าสรุปแล้วเผาวัดนี้ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าที่วัดนี้เตาแบบเป็นเตาแบบใช้ถ่านเผา ญาติพี่น้องพอทราบข่าวว่าจริง
เพราะว่าติดเชื้อที่ตับนะมันตายเพราะโควิด สิบเก้า เนี่ยตื่นตระหนกกันเลยค่ะ นางดวงใจลอยฤทธิ์อายุ สามสิบเก้า ปีเป็นน้องสาวผู้เสียชีวิตบอกว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมพี่ชายเนี่ยเวียนหัวแล้วล้มค่ะ
ทีนี้ก็ปากแตก ก็เลยส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็มีอาการโคม่าเพราะว่าพี่ชายเนี่ยดื่มเหล้าหนักด้วยก็ติดเชื้อที่ตับอย่างรุนแรง
กระทั่งเสียชีวิตช่วงเที่ยงของวันที่สามสิบกรกฎาคมเมื่อวานนะคะ
ทีนี้ทางโรงพยาบาลไม่ได้มีการแจ้งว่าพี่ชายเธอติดโควิด สิบเก้า
ตอนที่ไปรับศพก็อยู่ในสภาพแบบไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแต่ใส่แพมเพิร์ต
ไม่ได้มีถุงป้องกันใดเลยก็ถามย้ำแล้วนะคะ
แต่ก็ได้รับคำตอบเดิมบอกว่าไม่ติดโควิด
ก็เลยนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาตามปกติเนี่ยค่ะ ทีนี้พอญาติพี่น้องสิบคนรู้ข่าวว่าพี่ชายติดโควิด สิบเก้า เพราะโรงพยาบาลเพิ่งโทรมาแจ้งเนี่ยทุกคนตกใจกันหมดเลยนะคะ
ฟังเสียงของน้องสาวผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ ทุกคนใส่แมสแต่พี่ที่เอาศพมาส่งเขาก็คือใส่แมสใส่ถุงมือแต่ไม่ได้มีชุดไม่ได้ชุดมีชุดแบบนี้ คือหมอไม่ได้
เราว่าเขาเป็นอะไรแค่บอกว่าตับติดเชื้ออย่างรุนแรงคือด้วยอาการกินเหล้า
มีอาการชักอ่าเขาเขาบอกเราอย่างนี้เออแล้วคือเนี่ยประมาณสองทุ่มได้
คือเขาโทรมาแจ้งบอกผลตรวจออกมาบอกคนไข้ติดเชื้ออ้าว ว่ามันคืออะไรอะ อืม ตกใจสิพี่ใครก็ไม่อยากเกิด อืมครับ ตกใจไหมพี่
นี่เราต้องเสี่ยงกับการตกงานลูกเต้าเราอีกล่ะ
แล้วภาวะเศรษฐกิจแบบนี้พี่คิดดู
นี่แหละค่ะทีนี้ทำยังไงอะ
ญาติที่เข้าร่วมพิธีทั้งหมดก็ต้องกักตัว สิบสี่ วัน
เพราะถือว่าสัมผัสกับทางผู้ตายอย่างใกล้ชิด
แล้วศพมันไม่ได้มีการป้องกันไม่ได้ใส่ถุงซิล
ไม่ได้ป้องกันสามชั้นเหมือนกับศพโควิดทั่วไปอะค่ะ

ต้องกักตัวแล้วทำยังไงงานการทำยังไง
ลูกเต้าเป็นยังไงนะคะกระทบไปหมดเลย ค่ะ
มาดูเรื่องราวที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียนะ
เป็นพี่รอปภโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งค่ะ

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลสนาม
ทำให้เขาโอ้โหอยากจะถ่ายทอดออกไปให้คนข้างนอกได้เห็น
และในช่วงที่เขาถ่ายคลิปนี้เนี่ยนะคะ
อยู่กับมรุตยูแห่งความตาย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่

คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวโซเชียลค่ะ

แล้วก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่รอปภรายนี้นะคะ
ทราบชื่อนายทาดาเกรดสุวรรณ

อยู่ในโรงพยาบาลสนามบึงยี่โถ

ที่ถ่ายคลิปลงโซเชียลเพราะเห็นคนที่มารักษามีอาการเจ็บ
มีอาการป่วยเห็นบ่อยเห็นทุกวันแบบนี้
คิดไปว่าทำไมเราต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้
ทำไมเราถึงไม่ได้เข้าฉีดวัคซีนสักที
ด้านนายรังสรรค์นันทกาวงนายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ
บอกว่ารอปภรายนี้คลุกคลีกับผู้ป่วย

ภาพในโรงพยาบาลสนามบึงยี่โถมันคือความจริง
รอปภก็เลยระบายความรู้สึกออกไป
สำหรับโรงพยาบาลสนามบึงยี่โถ
สามารถรองรับได้ประมาณหนึ่งร้อยเตียงนะคะ

ขณะนี้เองมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายมีทั้งเด็กเล็ก
ขวบเดียวก็มีก็เลยกลายเป็นภาพที่รอปภ.
เขาต้องเห็นทุกวันนะคะรถเข้ารถออกรถเข้ารถออก
เขาก็เลยรู้สึกหดหูใจค่ะ